ส่วนเรื่องราวของนักเตะโต๊ะเล็กทีมชาติไทยนะครับ
เราเดินทางไปป้องกันแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียแล้วก็ทำสำเร็จครับ ทีมไทยนั้นต้องเจอกับมาเลเซียนะครับซึ่งเป็นคู่ปรับเก่า จากการแข่งขันในครั้งที่แล้วครับเราชนะ สี่ต่อสาม นะครับ ชิงแชมป์อาเซียนเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ไทยแลนด์ไฟท์เนี่ยเราชนะเขาเด็ดขาด
ท แล้วก็เกมนี้ครับ นาทีที่สองไทยขึ้นนำจากการยิงของมูฮัมหมัดอุสมานบูซา
จากนั้นมาเลครับตีเสมอนาที สิบเอ็ด จากทางโมอารุดินครับ
ก่อนที่เจษฎาชูเดชกัปตันทีมจะยิงให้กับไทยขึ้นนำสองต่อหนึ่งด้วยท่าดีใจ
กดคีย์บอร์ดครับ เหมือนเช็คคอมเมนต์นะครับ
เดี๋ยวเป็นไข้ใจที่สร้างกระแสได้ดีเลยครับ
แล้วก็นาที ยี่สิบห้า ไทยครับหนี สามหนึ่ง นะครับจากอภิวัฒน์แจ่มเจริญ
แล้วท้ายเกมพยายามจะบุกอย่างหนักแต่ว่าเจาะทีมไทยไม่ได้
แล้วก็มาเสียประตูเพิ่มจากการยิงไกลของทางชัยวัฒน์จำกระจ่าง
นาทีสามสิบหกปิดเกมครับให้ทีมไทยชนะ
จากการแข่งขันทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับซึ่งครั้งเดียวที่เราไม่ได้
ก็คือครั้งนั้นเราไม่ได้ส่งทีมไปแข่งครับ
ส่วนอันดับสามเนี่ยเป็นอินโดนีเซียนะเจ้าภาพที่ชนะเวียดนามไปสาม
โดยทีมชาติไทยจะกลับถึงสนามบินสุวรรณภูมิในคืนนี้ สองทุ่มสิบนาทีครับ
ดีใจกับแชมป์ครั้งนี้ครับเพราะว่าเรามาในฐานะแชมป์เก่
แล้วก็ทุกอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะเคี่ยวในปีนี้ครับหลายทีมที่โชว์ฟอร์มได้ดี
แต่เราก็สามารถรักษาแชมป์ไว้ได้เอาแชมป์กลับประเทศเราให้ได้
เพราะว่าน้องในทีมชาติชุดนี้คือเหมือนว่ารับความรู้จากที่โค้ดป้อนให้ได้ดีครับ
แล้วก็พอเวลานำมาใช้แล้วมันก็เป็นผลครับทำให้เราคิดว่าน้องชุดนี้
เป็นกำลังหลักในอนาคตเราได้ครับ
หลังจากจบฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนแล้วนะครับ
แกรมทีมชาติหยุดก็กลับมาสู้กันต่อครับ
ในวันพุธนี้ครับทั้งเจ็ดคู่เป็นเกมนัดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ช่วงหกเกมสุดท้ายยังลุ้นแชมป์กันอยู่นะครับ
บ่ายสองในวันพุธนี้ไทยรัฐถ่ายทอด
คู่ระหว่างการท่าเรือเจอกับสุราธานีนะครับ

มีมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเจอกับบางกอกซิตี้
ราชนาวีพบกับกรมทางหลวงแบงคอกบีทีเอส
พบกับมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แล้วก็หกโมงเย็นนะครับอีกสามคู่ศรีปฐุม
เจอกับศรีสะเกดแคทเอฟซีเจอกับห้องเย็นท่าข้าม
และพีทีทีบูเวฟชนบุรีจะพบกับสมุทรสาคร
หกคู่หลังครับถ่ายทอดผ่านทางแอปพลิเคชัน